ชาวบ้านเขาเลี้ยงเลี้ยงเป็นฟาร์มค่ะแต่เขาเลี้ยงเอาเอาข้าวเปลือกหรือข้าวโพดค่ะไม่ได้ไม่ได้เลี้ยงอาหาร
ประเทศไทยทุกๆคนค่ะ วันเสาร์เที่ยงตรงอย่างนี้ก็ได้เวลาตามหาเมนูเส้นอนาชาติกับรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง ซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราได้ไปตามหาร้านเส้นที่อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ที่มีตั้งแต่การบุกตลาดเช้าตามหาร้านเส้นที่ชาวแม่ฮ่องสอนต่าง recommend
ที่รับประทานกันมานานกว่าร้อยปีจากร้านอาหารป้าศรีบัว
แล้วเปลี่ยนรสชาติไปทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นน้ำผึ้งเจ้าเก่าเจ้าดังระดับตำนานที่ร้านก๋วยเตี๋ยวป้าหอม
ปิดท้ายด้วยข้าวเส้นน้ำหยวก เมนูเส้นประยุกต์เจ้าเก่าเจ้าเดียวในแม่ฮ่องสอนที่ร้านขนมเส้นน้ำหยวกป้าคนกันไปแล้ว
ในวันนี้ค่ะ เรายังปักหลักตามหาร้านเส้นที่เมืองสามหมอกันต่อ แต่จะขอลัดเลาะเข้าหุบเขาไปที่หมู่บ้านเล็กๆ ที่มีชื่อว่า หมู่บ้านรักไทย
หนึ่งในเป้าหมายการเดินทางของใครหลายคน
ด้วยเมนูเส้นในถั่วพูอุ่นหรือซุปข้นถั่วลูกไก่จากร้านชาจินเหมยอีกหนึ่งเมนูเส้นท้องถิ่นที่หาทานได้เพียงที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเท่านั้น
และปิดท้ายกับเมนูก๋วยเตี๋ยวไก่ดำกับไก่ดำตุ๋นเครื่องยาจีนนานาชนิดที่เป็นสูตรเก่าแก่ของทางร้าน
ถ้าอยากรู้แล้วว่าแต่ละเมนูนี้มีเรื่องราวและความพิเศษยังไงก็ตามคุณน็อตไปสืบสาวราวเส้นกันเลยค่ะ
นี่ฮาวเที่ยงวันเสาร์แบบนี้นะครับพบกับผมวริศเฟื่องอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องรายการที่พาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไปของเมนูเส้นนานาชาติทั่วประเทศไทยครับ
ถ้าเป็นเรื่องเส้นต้องยกให้เราเล่าเส้นเป็นเรื่องครับ ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมวันนี้ผมถึงทักทายเป็นภาษาจีนครับ เพราะว่าเราเดินทางกันมาที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนแห่งนี้ครับ ที่หมู่บ้านรักไทยเป็นหมู่บ้านที่ผสมผสาน วัฒนธรรมระหว่างไทยกับชาวจีนยูนานครับ แน่นอนที่นี่จะต้องมีเมนูเส้น ยอดนิยมของชาวจีนยูนานให้เราได้ค้นหา

เป็นคำในภาษาจีนที่มีความหมายว่า

ที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้
ของประเทศจีนว่าชาวจีนยูนาน

และประชากรส่วนหนึ่งของบ้านรักไทย
เชื้อสายมาจากชาวจีนยูนาน
ที่อบพยพย้ายถิ่นฐานมาจากทางตอนใต้
ของประเทศจีนและบางส่วนก็มาจาก
ครอบครัวของอดีตกองกำลังทหารจีน
คณะชาติซึ่งเคยเข้ามาตั้งฐานที่มั่น
อยู่ทางภาคเหนือของประเทศไทยนั่นเองค่ะ

หมู่บ้านแห่งนี้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว

อยากจะมาสัมผัสให้ได้ครั้งหนึ่งในชีวิต

เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ที่น่าหลงไหล

หมู่บ้านแห่งนี้นะคะเต็มเปี่ยมไปด้วยมนต์เสน่ห์ที่น่าหลงไหล

ของอรยธรรมแบบจีนตอนใต้ไว้อยู่
ที่เราจะได้เห็นจากอาคารบ้านเรือน

นอกจากมันโถขาหมูและน้ำชา
รับรองว่าแฟนๆเล่าเส้นเป็นเรื่องต้องแปลกตากับเมนูเส้นที่ได้รับอิทธิพลจากชาวจีนยูนานและไตใหญ่อย่างแน่นอน
ว่าแต่เราไปเริ่มต้นกันร้านแรกที่ร้านนี้กันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
เราจะเริ่มต้นร้านแรกด้วยร้านป้านวยก๋วเตี๋ยูนานนะครับผม
ถ้าใครมาที่หมู่บ้านรักไทยแห่งนี้นะครับจะเจอร้านป้าหน่วยเป็นร้านแรกเลยครับ
แต่ว่าหน้าตาของก๋วยเตี๋ยวยูนานจะมีเรื่องราวและความเป็นมาอย่างไร

สวัสดีครับป้านวยครับ

อันนี้เขาซื้อเส้นค่ะเขาต้มเองค่ะ

ก่อนที่จะมาเป็นบะหมี่ยูนานอย่างที่เห็น
หน่วยบอกว่าขั้นตอนการทำไม่ใช่ง่ายเลยล่ะค่ะ
เพราะว่าการทำบะหมี่และการนวดแป้งก็ใช้เวลานานพอตัว
โดยเริ่มจากการนำแป้งสาลีห้ากิโลกรัม
ผสมกับไข่ไก่ประมาณเจ็ดถึงสิบฟอง

วดไปเรื่อยจนแป้งไม่เหนียวติดมือ
จากนั้นพักไว้อีกประมาณแปดชั่วโมง

ซึ่งขั้นตอนนี้นะคะถือเป็นเคล็ดลับของการทำเส้นบะหมี่ยูนานเลยล่ะค่ะ
เพราะว่าการนวดด้วยไม้กับโต๊ะเนี่ย
จะทำให้เนื้อแป้งจับตัวกันแน่นยิ่งขึ้น

จะทำให้เส้นมีความเหนียวนุ่มยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ
เมื่อจบขั้นตอนนี้ก็สามารถนำไปหั่นเป็นเส้นบะหมี่

แต่สมัยนี้มีเครื่องมือทันสมัยที่จะมาช่วยตัดเส้นบะหมี่
ก็ช่วยลดระยะเวลาการทำไปเยอะ

ความเหนียวนุ่มอร่อยของเส้นบะหมี่ยูนานนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
จริงแล้วป้าเป็นคน ป้าเป็นว้าค่ะคนว้าค่ะ
เป็นว้าแต่ทำก๋วยเตี๋ยวยูนาน แล้วเราไปได้ความรู้ตรงนี้มาจากไหนอะ อ๋อค่ะ คิดเองทำเองค่ะ อยู่กับเขา
ทำเองค่ะ ค่ะ ค่ะป้าก็คิดเองป้าก็ทำเอง อ๋อก่อนหน้านี้ทำงานกับคนจีนยูนาน เราก็เลยไปดูว่าเขาทำยังไง

หรือยังจ๊ะ ใครเป็นสามสิบปีแล้วค่ะตอนเป็นสาวค่ะ เป็นไงบ้าง
นี่ก็ยังสาวอยู่ อ๋อไม่สาวแล้วค่ะ ลูกเยอะๆค่ะลูกสามคนค่ะ ลูกลูกกี่คน สามคนขายมาสามสิบปีแล้วแล้วนักท่องเที่ยวที่มาเขาชอบรับประทานกันไหม อ่า
ครั้งแรกนี่เขาชอบอันนี้เยอะค่ะอันนี้
เพราะว่าอันนี้นี่ขนมจีน
วันนี้เราจะลองมารับประทานบะหมี่ยูนานก็คือกวาเมง

บุกเข้าไปข้างในดูส่วนผสมหน่อยนะเดี๋ยวขอ ไปยืนด้วยนะ โอเคจ้า ค่ะ อ่าค่ะ
เรามาดูเมนูของกวาเมงแห้งกับกวาเมงน้ำนะมีส่วนผสมอะไรบ้างครับเส้นและ
เสร็จแล้วค่ะอันนี้เครื่องปรุงค่ะ อันนี้เป็นเอ่อน้ำตาลทรายค่ะอันนี้เป็นเกลือค่ะ อันนี้มีอะไรบ้าง แล้วก็มีเกลืออันนี้อะไร
อันนี้จะเป็นงาค่ะงาขาว กระเทียมเจียว อันนี้ค่ะ งาขาวบดเนอะอันนี้ กระเทียมเจียวนะฮะ อันนี้อะไรเอ่ย
พริกเผาค่ะ ทำเองหมดแล้วค่ะอันนี้ทำกับมือหมด พริกเผาเหรอพริกเผาทำเองเหรอ ทุกอย่างทำเองหมดเลย
ทำเองหมดค่ะ พริกกะเหลี่ยงค่ะ ค่ะ พริกเผานี่ใช้พริกอะไรจ๊ะ พริกกะเหลี่ยง เอามาคั่วเหรอ
คั่วคั่วแล้วก็หมวดมวดแล้วก็เอาน้ำมันร้อนร้อนก็เทใส่มันจะหอมค่ะ อ๋ออันนี้อะไรฮะ
อันนี้จะเป็นมะเขือเทศค่ะ ต้มค่ะต้มแล้วก็พอมามันเละเละแล้วก็สับสับแล้วก็ผัดกับน้ำมันค่ะน้ำมันถั่วค่ะ มะเขือเทศเอาไปทำอะไรบ้างเนี่ย
ต้มให้เละ เอามาสับ แล้วก็ผัดกับน้ำมันถั่ว จนได้เป็นซอสมะเขือเทศแบบนี้ซึ่งเป็น เอกลักษณ์เฉพาะ นะครับผม ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มะเขือเทศที่เราใส่ไปในเมนูไหนแห้งหรือน้ำ น้ำหรือแห้งก็ใส่ไปด้วย อันนี้ใส่ทุกอย่างเลยค่ะ อ๋อใส่ไปด้วยค่ะ
อันนี้จะให้รสชาติอะไรครับตัวนี้อันนี้ออกเปรี้ยวนิดหน่อยค่ะออกเปรี้ยวนิดนะครับผมอันนี้อะไรเอ่ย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
ผัดกับกระเทียม สับไปผัด อ่าแล้วก็มีผักด้วยอันนี้ผักที่กินคู่กับก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมีอะไรบ้างครับ ค่ะ น้ำมันงาค่ะ
ซุปพอเปิดมานี่ได้กลิ่นหอมของเครื่องเทศเลยเนอะ

อันนี้ใส่กระดูกหมูค่ะ เอากระเทียมใส่ค่ะ แล้วเอาเกลือใส่

อ๋อนี่ก็จะได้เป็นรสชาติของยูนานเลย

เปิดขึ้นมานี่แบบมีกลิ่นเอกลักษณ์เฉพาะแล้วก็หอมมากเลยนะสำหรับน้ำซุปเนอะ

โอเคถ้างั้นเดี๋ยววันนี้เรารู้แล้วว่าส่วนผสมมีอะไรบ้าง
คุณป้าลองทำให้ผมทานสักสองแบบเลยได้ไหม
เป็นทั้งกวาเมงน้ำแล้วก็กวาเมงแห้ง

ได้ไหมจ๊ะโอเคเดี๋ยวผมไปนั่งรอนะ
เห็นวิธีการทำเมนูกวาเมงก๋วยเตี๋ยวยูนานต้นตำรับกันไปแล้ว
เชื่อว่าแฟนคงท้องร้อง
แต่เดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวก่อน
ทนเก็บความหิวเอาไว้อีกสักนิด
แล้วช่วงหน้ามาชิมเมนูกวาเมงไปพร้อมๆกับคุณน็อตแล้วกันค่ะ